พูดถึงหนึ่งร้อยผมจะพาไปที่ที่หนึ่ง
ป่าโกกางอายุกว่าร้อยปี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจจริงๆ
อยู่ที่จังหวัดชุมพรไปติดตามกันเลยในช่วงคุณชนะอยากเล่า
อยากเล่าปากสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว เนี่ยฮะ เอารีบเล่ามาเลยค่ะ
บรรยากาศดีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ที่นี่คือป่าโกงกลางอายุกว่าร้อยปี
ที่ตั้งอยู่ภายในวัดชนละทีพฤกษารามหมู่หนึ่งตำบลปากตะโก
อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร ป่าโกกลางแห่งนี้นะบอกเลย
เป็นป่าโกกลางที่อุดมสมบูรณ์อย่างมากดูสิสังเกตได้จากต้นไม้นานาพันธุ์
ที่ยืนต้นเติบโตอยู่ในพื้นที่ป่าโกกลางแห่งนี้ สัตว์น้อยใหญ่เนี่ยเพียบเลยนะครับ
แล้วก็เป็นที่อาศัยของอะไรรู้ไหม ตัวเงินตัวทอง อะไรคะ เอ้ย
เขาบอกว่าเป็นตัวเงินตัวทองวิลเลจอะเดี๋ยวนะยังไงคะหมู่บ้านเลยเหรอ?
ว่ายน้ำอย่างสบายจิตสบายใจเพราะอะไรมันมีภูวิลล่าอยู่หน้าบ้าน
ย เลยทีเดียว
และด้วยเหตุนี้แหละครับทางพระครูชนทีธรรมพรเจ้าอาวาสวัดชนทีพฤกษารามนะฮะ
ท่านก็ได้ร่วมกับชาวบ้าน พัฒนาพื้นที่ตรงนี้
ป่ากงกลางตรงนี้ที่มีอายุกว่าร้อยปีเนี่ย
ให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเหล่าบรรดาคนที่รักธรรมชาติ
และเพื่อให้ผืนป่าโกกางแห่งนี้เกิดประโยชน์ที่สูงสุด
ป่ากงกลางดียังไง มันเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์
เหมือนคุณเลยนะคุณชอบอนุบาล
น้องใบตองกลับเข้าสู่เรื่องนี้กันต่อ
เขานะฮะสร้างสะพานเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินพักผ่อนหย่อนใจชมธรรมชาติ
มีจุดได้นั่งพักดื่มกาแฟ
เตียงแบบเป็นสปริงอารมณ์คล้ายเปรย์
ข่ายอะไรเออเปรตะข่ายนี่ครับ

เป็นไงอิ่มไปหมดทุกสิ่งอย่าง เนี่ยฮะเอาเป็นว่าใครอยากจะไปดื่มด่ำ ดีงาม
กับธรรมชาติที่จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดชุมพรแห่งนี้สามารถไปกันได้
แต่ผมย้ำตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันอย่าลืมนะป้องกันดูแลตัวเองกันด้วยนะ
อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่เสี่ยงเราก็มีวิธีการในการดูแลป้องกันตัวเองอยู่แล้ว
อย่าลืมให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐกันด้วยนะจ๊